ให้ความสำคัญแล้วก็ดูแลอย่างที่สุดคือสภาพจิตใจนะคะ
ตอนนี้กรมสุขภาพจิตเนี่ยก็มีการส่งทีมเยียวยาจิตใจลงพื้นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
หญิงดุษฎีจึงศิระกุลวิทย์ผู้อำนวยการกองบริหารระบบบริการสุขภาพจิต
ของกรมสุขภาพจิตบอกว่าหลังจากที่ได้ลงพื้นที่เยียวยาจิตใจ
ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ย
ทีมเยียวยาจิตใจจะใช้วิธีปฐมพยาบาลทางใจนะคะ
เพื่อให้ผู้สูญเสียรู้สึกปลอดภัยทางจิตใจ
ไม่ถูกกระตุ้นให้ต้องนึกถึงหรือว่าเล่าเรื่องเดิมซ้ำๆ
รวมถึงผู้รอดชีวิตที่เกิดความอ่อนล้าทางจิตใจ
จากการที่ต้องตอบคำถามซ้ำหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหลายครอบครัวเองเขาต้องการพื้นที่สงบ
ที่ไม่ต้องออกมาเจอผู้คนเยอะเกินไป

อยากให้เหลือพื้นที่ให้ครอบครัวผู้สูญเสียได้ใช้เวลาเยียวยาและดูแลตัวเองหน่อย
เพราะการเล่าเหตุการณ์เดิมซ้ำๆมันเหมือนกับเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในความรู้สึกของเขา
เหมือนทำให้เขาต้องย้อนกลับสู่เหตุการณ์แบบนั้นอีกอะค่ะ
แล้วก็อยากจะวิงวอนให้ทุกคนช่วยเคารพความรู้สึกสูญเสียของครอบครัวผู้สูญเสียด้วย
ช่วยกันสื่อสารออกไปว่าทำยังไงเราทุกคนถึงจะก้าวข้ามผ่านความรู้สึกจุดนี้ไปให้ได้
ทำยังไงเราถึงจะเยียวยาพวกเขาให้เขาอยู่ในช่วงเวลาที่สงบให้รู้สึกเชื่อมโยงและระลึกถึงผู้ที่จากไปในมุมที่ดีอยู่ได้ค่ะ
ช่วยให้เขาเกิดความปลอดภัยทางจิตใจให้ได้ก่อน ความปลอดภัยทางจิตใจนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเขาอยู่ในสภาวะที่สงบ
คือไม่ถูกกระตุ้นให้ต้องคิดถึงนึกถึงหรือเล่าเรื่องในเหตุการณ์เดิมซ้ำ
งั้นก็ต้องวิงวอนค่ะพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนที่จะช่วยกันตรงนี้นะคะที่จะเหลือพื้นที่นะคะให้ครอบครัวได้ใช้เวลาตรงนี้กับการดูแลจิตใจตัวเองนะคะ
พื้นที่ที่สงบพอนะคะให้เขา ได้ได้ระลึกถึงผู้จากไปหรือได้จัดการกับความรู้สึกเสียใจสูญเสียของตัวเอง
ผู้อำนวยการยังบอกด้วยนะคะว่าปฏิกิริยาทางใจของแต่ละคนเนี่ยมันมากน้อยไม่เท่ากันค่ะไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ใช่ความเจ็บป่วย แต่มันเป็นธรรมชาติของแต่ละคนที่รับรู้ได้มากน้อยไม่เท่ากันมีวิธีการรับมือหรือว่าป้องกันจิตใจตัวเองได้ไม่เหมือนกันนะคะส่วนเด็กที่ได้รับผลกระทบจะมีวิธีก้าวข้ามช่วงเวลาแบบ ครับ
แพทย์หญิงดุษฎีบอกว่าเบื้องต้นไม่ว่าเหตุการณ์จะมากน้อยแค่ไหนสิ่งสำคัญคือพ่อแม่ต้องก้าวผ่านตรงนี้ได้ค่ะถ้าพ่อแม่ก้าวผ่านไปได้นั่นถึงจะเป็นหลักสำคัญที่จะทำให้เด็กก้าวผ่านไปได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่คุณหมอแนะนำแบบนี้นะคะว่าไม่จำเป็นต้องเล่าเหตุการณ์ความรุนแรงให้เด็กฟังให้คงกิจวัตรประจำวันแบบเดิมไว้เหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะถ้าเช้าตื่นมาทำกับข้าวออกไปเรียนยังไงก็ให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ถึงจะทำให้
มารถกลับคืนสู่สภาวะปกติได้เร็วที่สุดนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญก็ได้มีการลงพื้นที่ไปดูแลแล้วระดับหนึ่งค่ะ เราขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ร่วมกันก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปพร้อมๆกันนะฮะ ค่ะ